คุณผู้ชมค่ะก่อนหน้านี้เราได้เห็นภาพของใบเตยสุธีวันเนาะ
ที่ได้ออกจากเรือนจำแล้วก็ได้กลับบ้านมาหาลูกนะคะ
ล่าสุดค่ะมีคลิปวินาทีที่ใบเตยเนี่ยโผล่เข้ากอดลูก
แล้วก็ร้องไห้พร้อมกับถามลูกว่าคิดถึงแม่ไหม
คือคำนี้หัวอกคนเป็นแม่ฟังแล้วมันสะเทือนใจ
เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะ
แม่ซื้อแม่ซื้อขนมมาฝากด้วยนะคะ
ในฐานะที่อย่างพลอยเองก็เป็นแม่คนนึงก็คือเห็นใจ
คือไม่เจอกันวันเดียวนี่ก็ใจจะขาดนะคนเป็นแม่

แล้วในคลิปจะเห็นว่าใบเตยเข้าไปกอดน้องเวทมนต์ทันทีที่กลับถึงบ้าน
แล้วก็ถามว่าคิดถึงแม่เตยไหมคิดถึงแม่เตยไหม
แต่ว่าตัวน้องเวทมนต์เองก็ยังงงอยู่ก็เลยไม่ได้ตอบอะไร
แต่ก็ยอมนะยอมให้คุณแม่ทั้งกอดทั้งหอม
แล้วมันจะมีช่วงจังหวะที่ใบเตยเนี่ยพยายามจะอุ้มน้องเวทมนต์
คือสังเกตว่าตัวน้องเนี่ยโตขึ้นเยอะเลยตัวจ้ำม่ำ
แล้วเหมือนกับว่าคุณแม่จะอุ้มไม่ไหวเพราะแม่ก็ผอมลงไง
ส่วนผู้หญิงที่เข้ามาปลอบข้างคือใครรู้ไหมคะ
เขาเข้ามาบอกว่าให้ใบเตยกินเยอะ
เพราะว่าตอนนี้ผอมจนเห็นกระดูกหมดแล้วเดี๋ยวไม่มีแรงอุ้มลูก ค่ะ
นี่ก็เป็นภาพโมเมนต์ล่าสุดนะคะที่ใบเตยเนี่ยได้เจอลูก
แล้วก็มีการโพสต์ผ่านโซเชียล